ไม่ออกว่าจะกินอะไร เอาง่ายไก่ย่าง

ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ที่นี่มีร้านไก่ย่างร้านเด็ดอร่อยมากและเป็นของขึ้นชื่อ
ของสิงห์บุรีอยู่แล้ว ว่าแต่เป็นร้านไหนล่ะ

อินครับเดินทางมาที่จังหวัดสิงห์บุรี
มาที่นี่ชาวสิงห์บุรีเขาแนะนำเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า
ต้องมาแวะร้านนี้

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปกับรถคู่ใจคันนี้ของผมกันเลยครับ
ประตู พร้อมเดินทาง
ทางเลี้ยวเข้าร้านเปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณกันสักหน่อย
มีระบบควบคุมไฟเลี้ยวแบบปลายนิ้วสัมผัส
แค่ปลายนิ้วสัมผัสก็เปิดไฟเลี้ยวแบบทันควัน
แถมไม่ต้องแตะปิดไฟเลี้ยวอีกรอบด้วยนะครับ

สำหรับช่วงเวลาเปลี่ยนเลนกลางถนนแบบเมื่อสักครู่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงกันแล้วนะ
กับร้านภัยบูลไก่ย่าง

คุณไก่เนี่ยเป็นรุ่นลูกแล้วเหรอ?

ก็นับตั้งแต่ถ้ารุ่นคุณพ่อนะครับก็ปีที่สามสิบหกแล้ว
สามสิบหกแล้ว อยู่มานานเอางี้อยากรู้ที่มาที่ไปอะครับมันเริ่มต้นยังไงอะครับใช่ครับ
ย้อนไป สองห้าสองแปด ครับ พ่อผมเนี่ยเป็นลูกจ้าง
ที่ร้านลิขิตไก่ย่างสนามมวยราชดำเนิน
พี่สาวพ่อก็ได้สามีอยู่ต่างประเทศ
ก็ไม่มีคนดูแลคุณย่าก็กลับมาเปิดร้านสวนอาหารภัยบุญไก่ย่าง
เมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้เปิดมาได้สักสองปีไฟก็ไหม้
อันนั้นคืออันนั้นคือเหตุการณ์ที่ว่าไฟไหม้หมดตัวเลย
พ่อกับแม่ก็พยายามดิ้นลนส่อหาที่จนได้มาเจอเจ้าของที่ที่เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยนะ ใช่ชื่อคุณไพศาลภูพงพาณิชย์
เจ้าของที่ก็ใจดีมากนะให้อยู่ก่อนโดยไม่ต้องมีเงินสักก้อน
ไม่ต้องมัดจำเลยเอาเงินทุนที่มีมาสร้างร้านก่อน
ประมาณเล็กประมาณครึ่งหนึ่งของที่นี่แหละ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการย้ายมาที่เนี่ย
พอสิบปีผมก็เริ่มมาปรับปรุงขยับขยายมาเรื่อยจนเป็นปัจจุบัน
เนี่ยครับ เนี่ยครับที่มาที่ไปของร้านไพบูลย์ไก่ย่าง
ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจริง
นะมีความลำบากมาก่อนแต่นั่นแหละฮะหล่อหลอม
ให้ร้านนี้แข็งแกร่งแล้วก็อยู่คู่เมืองสิงห์บุรีมานาน
ถึงสามสิบกว่าปีจากรุ่นคุณพ่อจนมาถึงเรา

เดิมทีจะเป็นไก่ย่างแล้วเราเอามาทอด
คือมันไม่ตรงใจลูกค้ามากนัก

โดยที่มันไม่ทอด
เราก็เลยคิดค้นด้วยการเอาวิธีสูตรของเราเนี่ยเอาไปอบก่อน อ่า
แล้วเราก็ค่อยเอามาย่างให้หนังกรอบ
ก่อนจะเสิร์ฟก็เอาไปย่างให้มันหอมให้มันกรอบ
ใช่เครื่องเทศที่มันมากับไก่นั้นก็จะหอม
เห็นบอกวันนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูแนะนำที่ทุกโต๊ะต้องต้องสั่ง

ความต่างของที่ร้านก็เป็นพริกแกงครับ
มีร้านที่เราเป็นญาติกันเนี่ยทำให้โดยเฉพาะของที่ร้านเลย

จะเป็นแบบเข้มข้นถึงพริกแกง
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสั่งมาชิมเลยแล้วกันเนาะ สองเมนูนะครับ ไก่ย่างและแกงคั่วหอยขมครับ ได้ครับนี่คือสองเมนู
มาพร้อมกับน้ำจิ้มสองแบบหวานกับน้ำจิ้มแจ่วครับ
เขาบอกว่าหนังกรอบมาก
เอางี้แล้วกันนี่อย่างนี้

ทานน่องบ้าง โอ้โห
ชิ้นอย่างนี้เลยเอาแบบจิ้มหวาน
แบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
เฮ้ยคุณผู้ชมพูดจริงเลยนะ

แล้วหนังยังกรอบอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับ

หนักไปทางเปรี้ยวใครชอบเปรี้ยวจัดไปเลย
น้ำจิ้มหวานเนี่ยคือกลมกล่อม

แต่ผมแนะนำอย่างนี้ลองทานโดยไม่ต้องจิ้ม

ฉ่ำทั้งตัวจริงครับ
แล้วเมนูนี้รอเราชิมอยู่แล้ว

ดูเอาเถอะเข้มข้นขนาด

แล้วมันมีหวานตามมาคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีตัวความเผ็ดของเครื่องแกง

แต่สิ่งที่ผมชอบจริงคือตัวหอยขม

เครื่องสมุนไพรครบผักแน่นแบบนี้

ใหญ่หน่อย สี่ถึงห้า ท่านก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า

ไม่ไกลกรุงเทพขับมาง่าย
แค่วิ่งมาตามถนนสายเอเชีย

เลยโลตัสสิงห์บุรีมาสองกิโลเมตร
มีป้ายร้านชัดเจน

ผมมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวี

ผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

ต้องบอกเลยว่าร้านไพบูลไก่ย่าง
อร่อยจริงเด็ดมาก

พวกต้มยำต้มยำปลาเขา